อุบัติเหตุค่ะดูความคืบหน้าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะคะ
คนขับติดอยู่ในรถคือถูกอัดติดกับพวงมาลัยครับ
ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำตัวออกมาแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ
ไปดูช่วงวินาทีที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลือนะคะ
ที่ได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์นี้ค่ะ
ติดอยู่แบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปให้กำลังใจ
คนขับยังมีสตินะคะแต่ขยับตัวออกมาไม่ได้เลยนะ
ถูกอัดติดแน่นอยู่กับพวงมาลัยแบบนี้
สภาพรถข้างหน้านี่ หมดเลยนะ ยับเลยนะคะ

สภาพอย่างที่เห็นนะคะคือพวงมาลัยเนี่ยกดทับขาทั้งสองข้าง
โซน่ามันกดทับอยู่ขยับตัวไม่ได้เลย
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอย่าขยับอยู่นิ่งต้องรอเครื่องตัดถ่างเท่านั้นนะคะ

ส่วนรถบรรทุกหกล้อสีฟ้าทะเบียน แปดสอง สี่ศูนย์หกสี่ ปราจีนบุรีบรรทุกผลผลิตทางการเกษตรเนี่ย
ตกอยู่ร่องกลางถนนแบบนี้ค่ะ
คันนี้คนขับชื่อว่านายประเสริฐศรีทาหลอดอายุหกสิบนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานถนนสายสามห้า
จากเขาหินซ้อนมุ่งหน้าสะแก้วที่อำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ตำรวจสพวังคูตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะมีคนได้รับบาดเจ็บสามคน
คือคนขับรถมิวเอ็กซ์นะคะนายทวีศักดิ์เงาศรีอายุ
ส่วนอีกสองคนเป็นเด็กค่ะเป็นลูกสาวกับลูกชายของนายทวีศักดิ์ค่ะ
ลูกสาวอายุหกขวบลูกชายอายุสามขวบแต่ว่ากู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
อาการปลอดภัยนะคะอย่างที่เห็นในคลิปคือตอนกู้ภัยไปช่วยก็บอกว่าลูกอยู่โรงพยาบาลแล้ว
ลูกปลอดภัยไปให้กำลังใจไงนะคะใช่นายทวีศักดิ์ก็ส่งโรงพยาบาลกบินบุรีนะคะ
ลูกสาวของคนขับรถบรรทุกบอกว่าพ่อขับรถออกมาจากสวนไปส่งมันสำปะหลัง
ขับอยู่เลนซ้ายจู่จู่มีรถมาชนที่ท้ายรถค่ะแล้วก็ตกไปในร่องกลางถนน
ญาติคนเจ็บบอกว่านายทวีศักดิ์กับลูกออกจากบ้านไปซื้อของเพิ่งออกจากบ้านไปแป๊บเดียวก็มาเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ตำรวจสพวังคูก็ต้องเรียกคนขับรถบรรทุกมาสอบปากคำเพิ่ม
ส่วนคนขับรถมิวเอ็กซ์ก็ต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อน
แล้วก็ต้องดูพยานหลักฐานหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้
เพื่อดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ
ไปไหนมาไหนก็ใจเย็นยังไงช้าไว้ก่อนก็ดีนะฮะ
นะคะคือไม่กลัวปฏิเหตุกลัวกล้องจราจรก็ได้ฮะ

ขับไม่เกินเก้าสิบเนี่ยผมขับไปใต้เนี่ย โดนไปสามใบ ค่ะ ใช่

แล้วภาพชัดนะคะคุณไปกับใครคะ
เพราะภาพชัดถึงขั้นเห็นคนนั่งข้างคนขับนะคะ

ป่านนี้ที่บ้านก็ส่องใหญ่แล้วเนี่ย